ก็ตกเป็นจำเลยของสังคมกันไป
วันนี้เราได้ไปเจอกับผู้ที่ทำงานในผับย่านทองหล่อ
คนหนึ่งเป็นผู้จัดการเล้าแห่งหนึ่งย่านทอง
นะฮะเขาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยทำให้ทางที่ทำงานของพวกเขา
ต้องถูกปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากเพิ่งเปิดมาได้ไม่กี่เดือน
หลายคนก็ได้รับผลกระทบกันไปหมดนะครับ
ผู้ที่ทำงานในร้านนะครับ เด็กเสิร์ฟพ่อครัวแม่ครัวนักดนตรีพริตตี้ พี อาร์
แถมยังถูกกระแสสังคมต่อว่าว่าเป็นตัวแพร่เชื้อ
นะครับก็เลยอยากให้มองในมุมว่าพวกเขาก็เป็นกลุ่มที่ทำงานทำมาหากินเหมือนคนในอาชีพอื่นนั่นแหละนะครับ
ตอนนี้ก็ลำบากเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับสถานที่ทำงาน
นี่คุณสุชาดาไปคุยด้วยก็เลยถามว่าเออตกลงแล้วพี่มันจริงหรือเปล่า
หรือจะมีนักการเมืองก็แล้วแต่มาเที่ยวเนี่ย เงินมันดีเหลือเกิน
เขาก็เลยแจกแจงค่าใช้จ่ายให้เราฟังนะครับผู้จัดการเล้าแห่งหนึ่งย่านทองหล่อคนนี้บอกกับเรานะครับ
บอกว่าอย่างเล้าที่เขาทำงานด้วยเนี่ย ค่าใช้จ่ายต่างๆในการที่จะต้องใช้จ่ายอย่างคืน
วงดนตรีต้องมีสองวงต่อคืนนะ
ค่าจ้างในวงดนตรีเนี่ยคนหนึ่งก็แปดเก้าร้อยบาท

วงก็ปลาเข้าไปหมื่นกว่าบาท
ไหนจะมีค่าดีเจค่าแดนเซอร์อะไรต่างอีกเยอะแยะไปหมดนะครับ
เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายในแต่ละคืนเนี่ยมันมี
หรือต้องจัดแสดงโชว์ให้กับลูกค้าอีก
เพื่อเรียกแขกต้องจัดงานปาร์ตี้อีกอย่างนี้

ถูกต้องงานปาร์ตี้ครั้งหนึ่งเอาก็ยังคลิป

ที่คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตเอาคลิปมาเผยแพร่เนี่ย
มันจัดมาหลายปีแล้วนะก่อนมีโควิดสิบเก้า
ค่าใช้จ่ายเนี่ยอ้าวนางแบบเท่าไหร่
เพ้นตัวค่าชุดค่าอุปกรณ์

แบบพวกที่เขาเรียกแบบมีแท็กสายปานกลาง
ราคาค่าตัวต่อคืนเนี่ยนะฮะ
เขาให้เป็นค่ามาทำงานต่อคืน สองพัน บาท

หน้าตาสวยอะไรพวกนี้นะฮะอย่างน้องฟ้าใสเนี่ยที่เป็นข่าวเนี่ย
ค่ะสวยนะครับคืนนึงเนี่ยไม่ต้องมีแบบ
คืนนึงถ้ามาทำงานให้สองพันบาทแล้วค่าดิ้ง๑๕๐ไม่ต้อง
เอาไปเลยดิ้งละสามร้อยห้าสิบ เก็บค่าดริ้งอย่างเดียว
เอาสองร้อยคูณสามร้อยห้าสิบสิอรัชพร หนูตกเลขเออสองสามหก
เนี่ย คืนนึงได้สองแสนบาทยังมีอะ
เอาฟังเสียงผู้จัดการเล้าคนนี้หน่อยนะครับ
ตานีใช่ไหมอ่าไม่ใช่อย่าบอกนะว่าว้าจากสายพันธุ์อังกฤษไปโผล่ที่ทองหล่อ
ไม่ใช่ มันต้องมีคนเข้ามา แต่คนไม่ได้มองอย่างนั้นตอนนี้มองว่าเนี่ย
คนในทองหล่อเนี่ยสถานบันเทิงสักที่เนี่ยสองสามที่เนี่ยเป็นจุดแพร่
แล้วก็โดนดราม่าอยู่เลยน้องทุกคนไม่อยากติด
ติดก็ตอนนี้หาโรงพยาบาลก็ลำบาก
ซึ่งจริงแล้วมันเป็นงานสุจริต
ไม่ได้ค้ายาไม่ได้ฆ่าใครตาย
ไม่มีการค้าประเวณี
เราได้เจอ น้องที่เป็นพริตตี้ที่ทำงานด้วยนะครับ
คือก่อนหน้านี้มีการเผยแพร่ใบเสร็จค่าบริการของร้าน

เขาคงมีหลายห้องอะเนอะ ผมก็ไม่เคยไป แต่เนี่ยใบเสร็จเนี่ยเขาบอก ค่ะ
มีน้องมานั่งดื่มเหล้าด้วยจ่ายไปห้าสิบเจ็ดดริ้ง

คนละกี่ดริ้งก็ว่ากันไปก็คูณตามตัวเลขค่าดริ้งอะไรก็ว่ากันไป
เราก็ถามน้องพริตตี้สาวคนหนึ่ง

น้องบอกตอนนี้หนูก็ตกเป็นหนึ่งในผู้ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้านะ
เธอก็เป็นกลุ่มเสี่ยงติดเชื้อเพราะว่ามีเพื่อนในร้านเนี่ยติด
คุณโสชาดาบอกว่ารู้จักฟ้าใสไหมน้องบอกไม่รู้จักหรอก
เพราะว่าโอ้โหคนมาทำงานมันเยอะ
หลายคนนะสับเปลี่ยนกันมาตลอดนะครับทุกคนก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันหมด
อย่างน้องคนนี้บอกกับเราว่าเธอมาทำงานก็เพราะว่าต้องส่งเงินไปจุนเจือครอบครัวที่ต่างจังหวัด
ทำงานเธอก็ทำงานสุจริตนะเธอไม่ได้มีเรื่องของการไปขายบริการอะไรไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรเรื่องพวกนั้นเลย
แต่กลับถูกต่อว่าด่าทอจนเสียกำลังใจ
มาด่าแบบว่าเนี่ยเธอเนี่ยคือต้นต่อต้นเหตุ

ที่ผ่านมาทุกคนก็พยายามป้องกันระวังตัวอย่างดีที่สุดแล้ว
แต่มันมองไม่เห็นมันไม่รู้ว่ามันมายังไงจากไหนโควิดสิบเก้า

ไม่เคยพบนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงคมนาคมเข้ามาใช้บริการที่ร้านนะ
แต่ถ้าเจอเธอบอกเธอก็คงจำไม่ได้หรอก
อยู่ในนั้นมันก็ไม่รู้หรอกว่าใครเป็นใคร
เพราะว่าเขาไม่ได้แนะนำกันเนี่ยว่าใครเป็นใครอะไรแบบไหนยังไง
เขาก็ไม่ได้มานั่งยุ่งเกี่ยวอะไรกับเด็กในร้านมากมายนักนะครับ

หลังจากร้านปิดเธอบอกเธอก็ เสียรายได้ไม่มีงานทำ
ปกติมาทำงานเนี่ยถ้ามาทำงานแบบขยันทำงานมาทุกวันนะ
เดือนหนึ่งเธอมีรายได้แน่เดือนละห้าหกหมื่น

ตอนนี้คือหายไปเลยหายไปเลยนะครับ
ก่อนโควิดเนี่ยเธอได้ไปทำงานเนี่ย
วันหนึ่งคืนนึงไปทำงานอย่างน้อยก็ต้องสักยี่สิบดริ้งที่ได้นะครับ
หลังช่วงมีโควิดมาก็เหลือสักสิบริ้ง
แต่ตอนนี้ถูกสั่งปิดฮะค่ะไม่เหลือเลยครับ
คนเยอะค่ะเราก็ไม่ได้สังเกตไม่ได้ดูตรงนั้นว่าใครจะเข้ามาใช้บริการอะไร
บางทีรัฐมนตรีเข้ามาบางทีหนูยังไม่รู้จักเลยว่ารัฐมนตรีคือใครคนไหน
นี่น้องเขาสะท้อนผ่านเรามานะ

ออกมาบอกคนแรกว่าหนูติดโควิด

นี่ล่าสุดนี่คือคงเป็นน้องเขาจริงแล้วล่ะมั้ง
อันนี้คือคือฟ้าใสจริงค่ะคือน้องมีสองเฟส

ใช่อันนั้นเนี่ยเป็นเฟสน้องบอกเป็นเฟสเก่านะคะเป็นเฟสสำรองเห็นไหมเฟสนี้เฟสสำรอง

เขาบอกว่าคือตอนนี้มันมีข่าวสองข่าวสองประเด็น
เรื่องที่มีฟ้าใสอีกฟ้าใสหนึ่งใช่ไหม อ่า อ้าว
เธอก็เลยออกมาชี้แจงบอกว่าข่าวที่ออกไปเนี่ย
มีเรื่องจริงอยู่เรื่องเดียวเลยคือเรื่องที่เธอติดโควิด

แล้วเธอก็บอกด้วยว่าคนชื่อฟ้าใสไม่ได้มีแค่เธอคนเดียว
แล้วก็มันจะมีรูปมีคลิปที่เหมือนกับว่าใส่ชุดพยาบาลเซ็กซี่เซ็กซี่
เขียนมาและรูปที่แก้ผ้าในโรงพยาบาลนั่นก็ไม่ใช่หนูแน่นอน
อย่าใส่ร้ายหนูเลยขอร้องล่ะ
ปลฝากถึงพี่นักข่าวช่วยอย่าเขียนข่าวให้คนเข้าใจผิดเลยนะคะ
อย่าเอาหนูไปโยงกับคนอื่นเลย
ตอนนี้หนูและคนรอบตัวที่เห็นข่าวมั่วทั้งหลายเครียดมากเลยค่ะ
ให้หนูรักษาตัวอยู่เงียบของหนูเถอะนะคะ

เขาก็ชี้แจงในลักษณะเดียวกันนะว่าฟ้าใสไม่ได้มีคนเดียวนะคะ
เพราะฉะนั้นที่ว่ามีภาพในโรงพยาบาล

ที่ว่าแบบใส่ชุดนางพยาบาลเซ็กซี่

น้องฟ้าใสเราก็ขอเป็นสื่อกลางให้นะฮะ
น้องเขาโพสต์ครั้งนี้บอกว่ามีเรื่องจริงเรื่องเดียวคือ

ไม่ใช่ฟ้าสายหนูที่เป็นตัวจริงเลยฟ้าใส
แต่ฟ้าใสอีกคนนึงคนนั้นเขาชี้แจงเหมือนกันนะว่าคลิปที่ออกมาก็ไม่ใช่คลิปปัจจุบันเหมือนกัน